ตอนนี้รัฐบาลเริ่มอ่อนแรงหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ก็
ซูบอ่อนแรงเพลียแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากถึงมากที่สุด
กรณีที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะอัดฉีดเม็ดเงินหนึ่งแสนล้านบาท
โดยวิธีการแจกเงินคนจนแจกเงินเกษตรกรคนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ค่ะ
ตอนนี้ยอมยกทงขาวแล้วนะคะบอกว่าถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงเรื่องนี้ฟังกันหน่อยค่ะ
จ่ายนะเอาไว้อีกระยะหนึ่งแล้วกันค่อยดูตรงนั้น
เช่น ค่าประกันหม้อแปลงใช่ไหม มิเตอร์ไฟฟ้ามันนี่มีเงินประกันอยู่
คนละสามพันบาทอะไรเนี่ยจะคืนตรงนี้ให้ มันก็มากกว่าสองพันแล้ว
แล้วจะได้ทุกทุกบ้านเว้นแต่พวกอะไรล่ะผู้ประกอบการขนาดใหญ่แล้วเนี่ยไม่ให้

ให้คนเนี่ยพวกนี้จะได้หมดทุกคนที่เป็นบ้านของตัวเองนะ
ดูท่านนายกซูบลงนะผอมลงนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม

ทีนี้ประเด็นต่างที่มันเป็นปัญหารุมราวรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดสิบเก้าพิษเศรษฐกิจ

โดยเฉพาะคนติดตามรัฐมนตรีของคุณธรรมนัฐ
ไปก่อเหตุแบบนี้นะคะเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
เมื่อวานนี้มีประเด็นค่ะเพราะว่าไลน์กลุ่มของพรรคประชาธิปัตย
ซึ่งเป็นพักร่วมรัฐบาลของพักพลังประชารัฐเนี่ยนะ
ไลน์กลุ่มไม่แน่ใจว่าหลุดหรือตั้งใจให้หลุดนะคะ
คุณพนิษฐพิกิจเศษคุณเทพไทยเสนพงศ์ค่ะบอกว่า
ถอนตัวดีไหมถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
โดยเฉพาะคุณพนิษฐพิกิจเศษนะคะขวามือค่ะคนนำหน้า
บอกว่าหยุดพายเรือให้โจรนั่ง
โอ้โหเป็นประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
ตามต่อยาวนะคะว่าที่สุดแล้วรัฐบาลชุดนี้
จะมีอายุไขไปถึงเมื่อไหร่นะ
ใครเป็นโจรอะ ฮะ อุ้ยคุณสุภัสราถามแรง

ใครเป็นโจรอะ ตอบกันมาแล้วกันเนี่ยนะคะ